แต่ ในเกมการแข่งขันในสามเกมนี้นะครับ ทุกคนคงเห็นแล้วว่าทีมชาติไทยสู้
แล้วก็ ไม่ได้กลัว ทุกทีมถึงแม้ว่า ทุกคนจะบอกว่าในสามเกมนี้เป็นเกมที่หนักก่อนที่เราจะมา ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
สิ่งที่แสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวจิตหัวใจที่น้องๆทุกคน ได้ช่วยกันทุ่มเท นะครับ
เราหวังวันนี้เราก็หวังนะครับว่าต้องการสามแต้ม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของทีมชาติไทย
ที่ได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็คงต้องขอบคุณแฟนๆทีมชาติไทยที่อยู่ที่ โดฮาแล้วก็อยู่ที่เมืองไทย
เราได้ทำเต็มที่แล้วนะครับเราก็พิสูจน์หัวจิตหัวใจแล้วว่าเราสู้เพื่อทุกๆคนนะครับ
แน่นอนนะครับ เพราะว่าในสามเกมนี้ เราเจอกับทีมที่ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งกว่าเรา นะครับ
ซึ่งจุดเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยก็เรื่องของความแข็งแกร่งที่เราได้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับ แต่เราก็พยายามทำทุกวิถีทางให้ได้แต้มในทุกๆเกมนะครับ
ฉะนั้นการที่เราเล่นกับเกมที่สามเนี่ยแล้วยังใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวแรกคงเดิมเกือบ
นั่นทำให้เราต้องเพิ่มศักยภาพของตัวเอง
ทำให้โอกาสที่จะเติมเกมรุกเนี่ยมันก็ลดด้อยถอยลงไปนะครับ
ฉะนั้นเราต้องกลับไปปรับปรุงทีมของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าเจนรบบาดเจ็บใช่ไหมครับ ฉะนั้นหนึ่งตำแหน่งที่มีอยู่ก็คือเบนซ์ ใช่ไหมฮะ
เราก็เลยคิดว่าเอาเบนซ์ลงไปนะครับไปเล่นเกมรับแล้วก็ช่วยไล่
แล้วก็เบนซ์เนี่ยอาจจะมีแรงปะทะได้ดีกว่า แต่พอเล่นไปปุ๊บเนี่ย speed นะครับ
จะมีความรู้สึกว่าห่างเกม แล้วก็ไม่ลงต่อเนื่องความมั่นใจไม่มี
เราก็เลยต้องรีบปรับเปลี่ยน เพราะว่าเราโดนนำไป หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับ
ฉะนั้นเราถึงต้องการที่จะเอาจุ๊บเข้ามาซึ่งมีความเร็วได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ
คือเราต้องการอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเกม เพราะว่าวันนี้เราต้องการยื้อเอา หนึ่งศูนย์ สามแต้มนะครับ
วันนี้เราเห็นว่า ถ้าเราจะมาระดับเอเชียทุกคนต้องแข็งแกร่งกว่านี้
ทุกทีมญี่ปุ่นเกาหลี ยกเว้นซาอุนะครับ
ซึ่งความแข็งแกร่งเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย ยี่สิบสาม คนเขาเท่ากันหมด
แต่ของเราพวกเราคงจะเห็นแล้วว่าสมรรถภาพร่างกายเนี่ย
เราไม่ full ทั้ง ยี่สิบสาม คน
ครับ อันนี้สิ่งที่เราจะต้องกลับไปปรับปรุง
แต่ผมยังเชื่อว่าวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมที่ผิดหวัง
สำหรับแฟนบอลชาวไทย
แต่ผมก็ คิดอยู่ในใจนึกๆอยู่ในใจว่า
ก็คงจะมีความภูมิใจกับน้องๆชุดนี้
เพราะว่าเราได้สู้กันถึงที่สุดแล้ว
ผมก็อยากจะให้พวกเราช่วยสนับสนุนแล้วให้กำลังใจน้องๆ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นสองแต้มที่ ที่ที่เราไม่ได้เข้า
แต่อีกสองแต้มอีกทีมหนึ่งได้เข้าไป นะครับเราคงไม่สามารถไปเรียกร้องกลับมาได้ว่า
รู้อย่างนี้เราน่าจะชนะซาอุดิอาระเบีย ก็สามแต้มเข้ารอบไม่ยาก
แต่วันนี้เรากำลังเดินไปข้างหน้าว่าซาอุทีมอาหรับเราไม่กลัว
เกาหลีเหนือเราก็ไม่กลัว วันนี้เราห่างตามหลังอยู่แค่ญี่ปุ่น
ที่เรามาในครั้งนี้แค่นั้นเองนะครับ